จากฟุตบอลต่างประเทศมาต่อกันที่ฟุตบอลในบ้านเรากันบ้างนะคะ
ในช่วงเย็นวันนี้ค่ะจะเป็นการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกนัดรองสุดท้ายของฤดูกาล
จะเปิดบ้านพบกับบุรีรำแชมป์ในฤดูการนี้ค่ะ
เกมนัดที่ สามสิบสาม หรือว่านัดรองสุดท้ายนะคะ จะเตะพร้อมกัน เก้า คู่ในเวลา สิบแปด นาฬิกาค่ะ
จะเปิดสนามเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษามีนบุรีพบกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแชมป์ในปีนี้
โชติจะหมดสิทธิ์ใช้งานทริสตองโดที่ยังไม่หายจากอาการบาดเจ็บ รวมถึงธีรพัฒน์นชยาที่ติดโทษแบนค่ะ แต่แกนหลักคนอื่นๆก็ยังอยู่กันครบนะคะ
นำโดยชนะทิพย์สงกระสินและก็ธนบุญเกษารัตน์
ส่วนอเล็กซันเดอร์กามาเทรนเนอร์ของทีมบุรีรัมย์ที่นัดล่าสุด
ก็ฉลองแชมป์สมัยที่สี่ ด้วยการถล่มสระบุรี เอฟ ซี ไป หก ประตูต่อศูนย์
นัดนี้ค่ะจะไม่มีชื่อของกิโบโตมาเซน่ากองหน้าที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บเพียงแค่คนเดียวนะคะ
ส่วนเดียโกหลุยซานโตโกซุนกิ และก็ธีรทรบุญมาทันพร้อมที่จะลงสนามทั้งหมดค่ะ
ส่วนโปรแกรมอีกแปดคู่นะคะ
บางกอกกลาสพบกับการท่าเรือค่ะ

สดสภาพบกับชนบุรีนะคะ

และราชบุรีพบกับเชียงรายค่ะ